ค่ะ ครับ อะเดี๋ยวไปดูกันต่อหน่อยกันแล้วกัน นะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นเรื่องของเด็กอาชีวะนี่นะเขาไปยกพวกตีกันอยู่หน้าสกายวอล์ก
นี่นะฮะมีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้นะครับเห็นบอกว่าตีกันนี่หลังดูหนังจบอีกแล้วนะ
ใช่เห็นเขาบอกแบบนั้นนะเหมือนหนังจบคนไม่จบอะ ค่ะ ใช่แล้วครับ
นี่ฮะเขาอยู่ด้านบนตรงเนี้ยนี่ฮะถ่ายคลิปลงไปข้างล่างเห็นไหม
เสียงนี่ชัดเลยนะครับโอ้โหแล้วมากันเยอะแยะเลย ค่ะ
นี่เพจเฟซบุ๊คโซเชียลฮันเตอร์รีบอลวีสามเนี่ยนำมาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าหลังจากดูหนังจบเลยชวนเพื่อนมาดูไฟต่อที่หน้าห้าง
ใจกลางกรุงเทพมหานครเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราถามไปยังคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้มีกลุ่มเด็กอาชีวะเนี่ยมาไล่ตีกันจริง
ตามภาพนี่แหละเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะที่ทางออกประตูห้าง
เป็นการตีกันหลังจากดูหนังจบ มีคนเจ็บด้วยนะฮะ
แต่ว่าทางห้างเขาไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับมีตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทีท่าว่าจะตีกันอยู่แล้ว ค่ะ
หายกันไปพักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงดูหนังเสร็จออกมาจากโรงก็เลยตีกันจริงเลย
แต่ไม่รู้มีใครไปแจ้งความหรือเปล่านะแต่ชาวบ้านเขาบอกเห็นมีคนเจ็บอะ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ คือแถวนั้นคนเยอะด้วยนะช่วงรัชอาวด้วยนะสี่โมงเย็น
ยังตีกันอะอืมส่วนเหตุ